คุณผู้ชมควันหลงเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้า
ฉลองปีใหม่ยังไม่จบนะคะที่พัทธลุงเนี่ย
ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะเพราะว่ากระสุนเนี่ย
มันไปตกใส่หลังคาบ้าน แล้วไปแจ้งตำรวจสองวันแล้ว ครับ
ตำรวจยังไม่มาจัดการอะไรเลยสิ่งที่เขาทำคือเอาจานข้าว
ไปปิดรูโอ้โห ฟังแล้วอนาจใจนะคะ
ส่วนที่ราชบุรีก็เกือบที่จะสูญเสียหนักเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ารักษณะคล้ายกันเลยค่ะนี่ค่ะคือจุดเกิดเหตุที่ราชบุรี
เป็นอู่ซ่อมรถอู่ซ่อมรถของนายประกิจเรืองโรจนพร
อายุห้าสิบเจ็ดปีตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลเจดีหัก
อำเภอเมืองราชบุรีต้องพาผู้สื่อข่าวไปดูนะคะ
กระสุนที่ตกอยู่บริเวณกลางอู่เนี่ยที่บอกว่าหวิดเกือบเสียหายอย่างหนักเนี่ย
เพราะอะไรเพราะว่ากระสุนเนี่ยมันไปตกอยู่ที่
ใกล้กับถังแก๊สติดรถยนต์ขนาดความจุห้าสิบแปดลิตร
ภายในถังยังมีแก๊สเต็มคุณคิดดูนะ
ถ้าเกิดว่ามันไปตกตรงที่ถังแก๊สแล้วมันบึ้มขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
กองเพลิงย่อมย่อมเลยนะคะคุณประกิตเล่าต่อบอกว่า
ช่วงตีหนึ่งของวันที่หนึ่งมกราคมคืนวันปีใหม่เนี่ยนะคะ
ได้ยินเสียงดังคล้ายประทัดแล้วก็เสียงปืน
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ออกมาดูรุ่งเช้าลูกน้องเนี่ย
ทำความสะอาดอู่เพื่อเตรียมที่จะทำบุญ
ก่อนที่จะไปพบหัวกระสุนปืนตกอยู่ใกล้ถังแก๊ส
คุณประกิตบอกว่าทุกปีในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย
บริเวณโดยรอบหมู่บ้านจะมีคนยิงปืนเป็นประจำ
ก็เลยอยากฝากเตือนนะคะว่าไอ้ลักษณะการกระทำดังกล่าวเนี่ย
ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนขึ้นมา
คนอื่นเขาเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยคุณรับผิดชอบไม่ไหวนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าทำเลยผิดกฎหมายด้วย
มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะและที่สำคัญคนอื่นเดือดร้อน
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจราชบุรีเนี่ย
จับกลุ่มตัวหาตัวคนที่เป็นมือยิงเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ
ครับขณะที่นายชวลิศสิริพันธ์อายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้า
ตะบนท่ามิหลำอำเภอเมืองพัทธลุงนะฮะ
ก็บอกว่าเกิดเหตุเมื่อคืนส่งท้ายปีเก่า

มีการนั่งกินเลี้ยงฉลองกันในครอบครัวแหละครับ
ต่อมามีกระสุนปืนตกใส่หลังคาบ้านหนึ่งนัด
วิถีกระสุนคุณมันตกกลางวงข้าวเลย
มันกลางวงทุกคนนั่งล้อมวงกันอยู่
แต่ว่าโชคดีนะคนในครอบครัวสมาชิกทุกคน
แยกย้ายกันเข้านอนไปก่อนหน้านั้นแป๊บเดียวครับ
นาทีมีกระสุนปืนตกลงมา
ทำให้ไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคุณผู้ชม
ตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าก็เป็นกระสุนปืน
จุดสามห้าเจ็ด หลังจากนั้นก็เข้าไปแจ้งความที่สภ.เมืองพัทลุงครับ
ให้ตำรวจไปตรวจสอบแต่ว่าจนถึงตอนนี้
เหมือนเดิมไร้วี่แววคนทำอยู่ดีครับ
เขาก็บอกว่าตอนนี้นะก็ต้องใช้จานข้าวครอบบริเวณกระสุนที่มันเป็นรูเอาไว้
เพราะว่าเดี๋ยวก็มีฝนตกอะไรอย่างนี้เนอะ
ก็กลัวน้ำมันจะซึมลงมาก็เลยเอาจานข้าวครอบไว้ก่อน
ระหว่างที่รอในการจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุนะครับ